เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของขโมยขโจรเราก็ให้ดูกันเยอะมากมายหลายเคส
หลายจังหวัดเลยแหละเดี๋ยวจะพาไปที่หนึ่งที่จังหวัดสงขลานะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้โจรระบาดถึงขั้นขโมยกล้วยกันแล้วครับ

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเลยนี่นี่นี่นี่ตรงนี้ครับน้องใบตองครับที่หน้าร้านขายน้ำแข็งบริเวณถนนพดุง พดุงภักดีซอยสามหรือตลาดใหม่ซอยสามเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่แหละ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพชายหญิงคู่หนึ่งนะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนครับ
มาจอดที่บริเวณหน้าร้านจากนั้นผู้หญิงเห็นไหม
คนที่ซ้อนลงมาคว้ากระสอบนี้ไป แล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ไปเลยครับ
ซ้อนท้ายไปเลย กระสอบไปเลยแบบนี้ไปหน้าตาเฉยเลยครับ
แล้วคำถามคือไอ้ที่อยู่ในกระสอบนั่นคืออะไร
กล้วยครับ กล้วยอยู่ในนั้นครับไปสอบถามผู้เสียหายเลย
คุณอุมาพรวงมั่นเจ้าของร้านน้ำแข็งเขาเล่าว่า
มีคนอยู่ในร้านนะไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะ
ถึงแม้ว่าจะมืดค่ำก็ตาม
คือลูกจ้างนั่นแหละเขากำลังดูกล้องวงจรปิดอยู่พอดี
แล้วพอเห็นมีคนก่อเหตุ ขโมย ขโมยไปแล้วอะ
กล้วยที่อยู่ในถุงกระสอบก็ตะโกนไปด้วยนะ
ตะโกนบอกเฮ้ยเอาไปทำไมเอาไปทำไมอย่าเอาไป
โอ้โหสองคนนั้นไม่สน ฉกได้แล้วไปแล้ว หายลับไปเลยครับผู้เสียหายบอกเพิ่มเติมว่ากล้วยเนี่ย ไปเลย
เป็นกล้วยที่มีคนมาฝากเอาไว้ให้แม่ เลยวางเอาไว้หน้าร้าน อ๋อ
ไม่คิดว่าจะมีคนมาขโมยกล้วย
โห คือ พอมาดูกล้องวงจรปิดดีดูลักษณะท่าทางดี
โจรคู่นี้เนี่ยน่าจะตระเวนขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปหาของมีค่าหรืออะไรก็ได้
ที่มันอยู่ข้างทางเห็นอะไรได้คว้าหมด
โอ้โหเหมือนเอาทุกอย่างเลยอะ จริงไม่เว้นแม้กระทั่งกล้วยครับ
เนี่ยฮะเขาว่ากันว่านะอาจจะเป็นเพราะช่วงสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ที่มันทำให้หลายคนเขาตกงานแต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า
หลายคนที่เขาตกงานเขาก็ยัง ไป หางาน อื่น หางานสุจริตทำ หางาน ทำ ที่มันสุจริต
มันมีแค่บางคนเท่านั้นแหละผมจะบอกแบบนี้นะจะมีแค่บางคนเท่านั้นแหละที่
คิดสั้นหันไปเป็นโจรแล้วผมบอกได้เลยว่าจุดจบไม่เคยดีเลยนะ
เข้าคุกเข้าตารางกันทุกคนเลยครับ ถูกต้องนะคะเอากลับกลับใจได้ก็ดีเหมือนกันเนาะ